เรื่องของการขับรถนะครับชีวิตของคนหลังพวงมาลัย
สุขภาพสำคัญที่สุดย้ำแบบนี้ง่วงอย่าขับเพราะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ
อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถเห็นว่าเป๋ลงเป๋ลงดูภาพในห้องโดยสาร
โอ้นี่ ค่ะ อืม ดูคนขับ เริ่มเมื่อกี้สับประงกหนึ่งรอบแล้ว
เฮ้ยหลับแล้วฮะหลับไปแล้วนะครับเหมือนจะหลับไปแล้วนะ
แล้วสักพักคือรถเป๋ลงซ้ายไปแล้ว มาสะดุ้งตื่นตอนรถลงไปแล้ว โอ้โห
มันไม่ทันแล้วดูสิ นู่นข้าวของกระจัดกระจาย นี่กล้องมันมันบันทึกไว้หมดเลย
พยายามจะประคองรถประคองพวงมาลัยแต่มันก็ลงไปแล้วครับเนี่ยฮะ
กระเด็นเอียงและคว่ำและพลิกไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยนะครับ
คุณผู้ชมคะหลับในมันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้นี่ มันเป็นอย่างนี้
เอียงตะแคงแบบนี้เดชบุญคนขับรถคาดเข็มขัดนิรภัย
ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากคุณผู้ชมแต่นี่มันคือ
เหตุผลเพราะง่วงแล้วขับนะฮะก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ใครที่ทำงานหลังพวงมาลัยขับรถก็ย้ำแบบนี้เนอะ
ถ้าเกิดง่วงจอดพักก่อนดีกว่า นะครับ อืม สำคัญ ที่สุดไม่คุ้มเลย นะคะ